ไม่รู้ใครนะคะใจร้ายไปใช้ลูกดอกเหล็กเนี่ย
ยิงไปที่ตัวหมาแล้วมันก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
งานนี้ต้องขอบคุณกู้ภัยแล้วก็สัตวแพทย์ในพื้นที่
กู้ภัยเนี่ยเอาตัวมันไปส่งให้คุณหมอเอาลูกดอกออกให้
คุณหมอก็ไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ
ต้องช่วยกันจับแบบทุลักทุเลแบบนี้ค่ะ
เพราะกว่าจะยอมให้จับเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
เอามันไปที่คลินิกสามชุกเพื่อนสัตว์เลี้ยงนะคะ
ให้คุณหมอเอาลูกดอกออกให้ค่ะ
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยเล่าย้อนไปนิดนึงค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ดทับสี่หมู่สองตำบลปลายนานะคะ
เจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของหมา
ตัวนี้ก็คือคุณรุ่งนภาจันแดง

หมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าหมูเด้ง
เป็นสุนัขพันธ์ไทยผสมลาบาดอร์สีขาวน้ำตาลเพศผู้อายุ แปดถึงเก้า ปี
คุณรุ่งนภาบอกว่าเธอเลี้ยงไว้ที่บ้าน
เจ้าหมูเด้งเนี่ยนิสัยของมันคือขี้เล่นขี้อ้อน
รักเจ้าของก่อนเกิดเหตุตัวของคุณรุ่งนภาไปทำงานเกาะสร้าง
โดยที่บ้านมีลูกสาวอยู่ในช่วงกลางวัน
หมูเด้งเนี่ยมันก็จะกินข้าวแล้วก็เดินออกไปเล่นตามหมู่บ้าน

ช่วงบ่ายค่ะเจ้าหมูเด้งวิ่งร้องกลับมาที่บ้าน
แล้วกลับมาพร้อมกับ ลูกดอกเหล็ก
ปักอยู่ที่หน้าขาซ้ายเลือดไหลอาบ
ลูกสาวโทรไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับส่งโรงพยาบาลสัตว์
แต่ตอนแรกเนี่ยหมูเด้งมันเจ็บไงมันไม่ยอมให้ใครจับง่าย
สุดท้ายคุณรุ่งนภากลับมาช่วงเย็นมันยอมให้จับค่ะ
เบื้องต้นนะคะคุณหมอก็ได้มีการผ่าตัด
เอาลูกเห็บเนี่ยเอาดอก
เนี่ยเนี่ยค่ะเขาเรียกอะไรนะ ลูกดอกเนี่ยเอาออกแล้วเอาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายคุณรุ่งนภาบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหมู
ก็เคยโดนวางยาเบื่อมาแล้วนะครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนั้นช่วยเหลือรอดมาได้
หลังเกิดเหตุครั้งนี้จะรักษาเจ้าหมูเด้งให้ดีที่สุด
แล้วก็ไม่คิดหรอกว่าจะไปแจ้งความเพราะก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
แต่ถึงแม้ว่าไม่แจ้งความ
แต่เขาก็เชื่อว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอสักวันหนึ่ง
คนที่ทำเจ้าหมูเด้งได้รับบาดเจ็บแบบนี้มันจะต้องชดใช้กรรม